สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
เปิดศูนย์สารสนเทศสิทธิมนุษยชนขึ้นมานะคะ
เพื่อให้ประชาชนเข้าไปใช้บริการห้องสมุด
โดยเฉพาะเรื่องของสิทธิมนุษยชน
ซึ่งถือว่าเป็นการจัดตั้งครั้งแรกในประเทศไทยค่ะ
นายวัดติงสมิตรประธานกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ

มีประชาชนเข้ามาสอบถามข้อมูล
หรือว่าข้อสงสัยกับเจ้าหน้าที่
เกี่ยวกับความรู้ด้านสิทธิมนุษยชนอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งกสมเองนะคะมุ่งส่งเสริมให้ทุกภาคส่วน
ระหนักถึงความสำคัญของหลักสิทธิมนุษยชน
จึงเป็นที่มาของการเปิดศูนย์สารสนเทศสิทธิมนุษยชน
จะเป็นห้องสมุดเฉพาะด้านสิทธิมนุษยชนแห่งแรกของประเทศไทยค่ะ
กสมมีหน้าที่สร้างความรู้สร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง
ให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของสิทธิมนุษยชน
ตลอดจนเปิดโอกาสให้ทุกคนเข้าถึงข้อมูลต่างๆได้สะดวกและก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ
คาดหวังว่ามันเป็นมิติใหม่นะครับ
ซึ่งทำให้ประชาชนได้มีโอกาสเข้าถึงแหล่งข้อมูลที่ครบถ้วนสมบูรณ์
แล้วก็ค่อนข้างจะสะดวกรวดเร็วนะครับ
เพราะว่าเราสามารถที่จะติดต่อผ่านออนไลน์มา
เราสามารถจะเข้าทางเว็บไซต์นะครับ
รวมทั้ง Facebook YouTube นะครับ
แล้วก็ประชาชนเนี่ยก็สามารถที่จะเดินทางมาที่นี่นะครับ
ขอยืมหนังสือเนี่ยไปอ่านได้นะครับ
เราก็สามารถที่จะให้ครั้งละประมาณสิบห้าวันนะครับ
ท่านโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ทั้งนี้ศูนย์สารสนเทศสิทธิมนุษยชนจัดตั้งขึ้นภายใต้แนวคิด
สารสร้างสารความรู้สารเครือข่าย
สร้างคนสร้างสิทธิมนุษยชน
เพื่อให้เป็นพื้นที่แบ่งปันข้อมูลผ่านเครือข่าย
โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศมาสนับสนุน
ทั้งเรื่องของเว็บไซต์ เฟซบุ๊ก ไลน์ และ ยูทูบ
ให้เรียนรู้มากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน รายการ
เพื่อให้มีความรวดเร็วและเข้าถึงได้ง่าย
นอกจากนี้ค่ะยังได้ร่วมมือกับองค์กรสารสนเทศ
สิทธิมนุษยชนและหน่วยงานทั้งในและต่างประเทศ
อาทิห้องสมุดสถาบันราอูลวอเลนเบิร์กนะคะ
ว่าด้วยกฎหมายสิทธิมนุษยชนและมนุษยธรรม
เครือข่ายระหว่างห้องสมุดกฎหมายการเมือง
และการปกครองในการแลกเปลี่ยนและแบ่งปันข้อมูลร่วมกัน
เพื่อให้ข้อมูลมีความทันสมัย
ครอบคลุมทุกด้านตรงความต้องการของผู้ค้นหา
สำหรับห้องสมุดแห่งนี้เปิดขึ้นค่ะ
เพื่อที่จะรองรับผู้เข้ามาใช้บริการทุกประเภท
รวมทั้งผู้พิการที่มีข้อจำกัดในการเคลื่อนไหว
โดยสามารถเข้ามาสมัครและใช้บริการยืม
บริการคืนหนังสือได้ด้วยตัวเอง
ผ่านเครื่องยืมและคืนอัตโนมัติ
ของศูนย์สารสนเทศสิทธิมนุษยชนได้ทุกวัน

ภายในสำนักคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
หรือกสมที่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาแจ้งวัฒนะค่ะ